คุณผู้ชมมาติดตามคดีดังที่เกิดขึ้นที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
กรณีที่แหม่มสาวชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปี
เธอเดินทางมาเที่ยวที่เกาะเต่าสุราชธานี
แล้วปรากฏว่าเธอไปแจ้งความกับตำรวจว่าเธอโดนลักทรัพย์
และพยายามจะบอกว่าเธอโดนข่มขืน

หลังจากนั้นเธอก็เดินทางกลับไปประเทศอังกฤษ

แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับสื่อท้องถิ่นของอังกฤษ
แล้วมันเป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ
ข่าวนี้ต้องยอมรับนะคะว่ากระทบกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว

เพราะว่าเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานี

นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเที่ยวกันเยอะ

มีการตั้งคำถามกลับมาที่ประเทศไทย

เรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจ

ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจ

เพราะส่งผลกระทบต่อภาพ

ที่เกาะเต่าจะเน้นเป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่น
ร้านค้าต่างคนที่ไปตั้งโรงแรม

ได้มีการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์

รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ท่านบอกว่าคดีนี้ปิดจ๊อปแล้วจบแล้ว
ในส่วนของตำรวจไม่ต้องลงพื้นที่
ไปหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
เพราะจากการลงพื้นที่ไปวันสองวันก่อน

ไม่มีร่องรอยอะไรที่ยืนยันได้ว่า

นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ

ก็เดินทางเข้าพบกับพอลเค
เป็นกงศูนย์ใหญ่ประเทศอังกฤษ

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ตามเวลาเสมือนจริงที่นักท่องเที่ยว
สาวชาวอังกฤษกล่าวอ้าง

แล้วก็ถูกคมคืนที่เกาะเต่า
จังหวัดสุราธานีนะคะ

ท่านทูตอังกฤษประจำประเทศไทย

ตรงกับขึ้นวันขึ้น๑๒

น้ำทะเลหนุนสูงซึ่ง
ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้าง
ของผู้เสียหายที่ให้ข้อมูลว่า

นั่งดื่มบริเวณริมชายหาด

แล้วก็พาไปข่มขืนบริเวณโขดหิน

สักประมาณสี่ร้อยเมตรอธิบายแบบนี้นะคุณผู้ชม

กับท่านทูตฟังนะคะบอกว่า

จะไม่มีนักท่องเที่ยวไปเดินบริเวณนั้น

นักท่องเที่ยวเองในพื้นที่ก็ดี
ต่างประเทศก็ดีเขาก็มาเที่ยวกันเยอะ

ว่ามีการมอมยากันเกิดขึ้น

นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษรายนี้

ทีนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็มีการ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่า
นอกจากจะดูจากพื้นที่แล้ว

เต็มบริเวณชายหาดเข้าไปทำอะไร

คืนนั้นมีปาร์ตี้น่าจะคนเยอะแล้ว
เขาก็อยู่ดึกเนี่ยยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ฟุตบอลโลกรอบแรก

ฟุตบอลจะจบมันช่วงตี๓

ถึงตีสามเป็นไปได้ยาก
เพราะคนนั่งดูฟุตบอลอยู่เลย
และจากการที่รองผู้บัญชาการ

สอบถามพยานบุคคลในจุดเกิดเหตุเนี่ย

ไม่มีใครเห็นว่านักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษเนี่ย

คนนี้ตามที่เธอกล่าวอ้าง

จุดนั้นเนี่ยมันน้ำมันเต็มค่ะ
มันเป็นข้างขึ้นนะคะมันเป็นฟูลมูลนะคะ

เพราะฉะนั้นไม่มีใครลงไปบริเวณนั้นนะ
จากนี้รองโจ๊กอธิบายเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจ

พอมีฟุตบอลโลกเจ้าหน้าที่สายตรวจ

ภาพลักษณะของจุดที่เขาอ้างว่ามีการเกิดเหตุ

และพื้นที่ด้านล่างถ้าช่วงกลาง

จะไม่ได้เป็นลักษณะชายหาดที่เราลงไปเดิน
เล่นได้เตะทรายเล่นอย่างนี้ไม่ใช่นะ

ร้านที่สองก็คือมานั่งบริเวณ

แต่ปรากฏว่าคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าค่ำคืนนั้นเนี่ย

น้ำมันท่วมมาถึงร้านเลยค่ะคุณ
ก็คือเสาร้านมันอยู่ติดกับ
น้ำเลยมันจุ่มลงไปในน้ำเลยนะคะ
รองโจ๊กบอกว่าตีสามคืนนั้น

ที่จะออกปฏิบัติงานบริเวณนั้นด้วย

สายตรวจทำหน้าที่ค่อนข้างละเอียด

จากพยานหลักฐานที่ตรวจสอบสรุปได้ว่า

เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากนี้เอง

รับฟังคำอธิบายจากทางตำรวจไทยนะคะ

ให้บอกว่าให้ส่งหลักฐานมาให้

คำให้การของผู้เสียหายที่ให้การ

สองอย่างนี้อยากจะให้ส่งกลับมาที่ประเทศไทย
เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมรวมกับ
หลักฐานของไทยซึ่งคาดว่า

หากพบว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
อันนี้จะมีการพิจารณา

กฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะ
พยานวัตถุพยานบุคคลนะครับนะแล้วก็จากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เรื่องแสงไฟนะครับเรื่องคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นคืนสิบสี่ค่ำนะครับนะเรื่องคนที่เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการตรวจสอบตามคำสั่งของท่าน
ก็จะยุติเพียงแค่นี้นะครับการยุติก็คือไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะส่วน จะเรื่องกู่ข่าวหรือไม่เรื่องกู่ข่าวเดี๋ยวเรารอ

นะครับแต่ถ้าสุดท้ายพบว่าเป็นการแจ้งความเท็จ

เราก็จะมีมาตรการทั้งอาญา
ทั้งการดำเนินการทางมาตรการตม.
ชัดเจนนะคะตอนนี้เนี่ย

รองโจ๊กบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
เพราะว่ามันมีข้อคอรหาที่บอกว่าตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ
แหม่มคนนี้ไปแจ้งความว่าเธอถูกคมคืน
โจ๊กบอกว่าไม่ได้ต้องการที่จะปกป้องลูกน้อง
ใครที่ทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
ใครที่บอกว่าไปแจ้งความแล้วไม่รับแจ้งความ
อันนี้ก็ต้องเดินดำเนินคดีทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญานะคะ
ส่วนกรณีที่มันเกิดภาพลักษณ์ไม่ดีกับประเทศไทยเนี่ย
โจ๊กบอกว่าสิ่งที่ผมทำคือปกป้องประเทศไทย
โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยว
แล้วก็ที่ผ่านมารองโจ๊กท่านให้ข้อมูลเลย
บอกว่าไม่ใช่เฉพาะที่สุราธานีเกาะเต่าเท่านั้น

คือมีนักท่องเที่ยวก่อเหตุลักษณะแบบนี้คือเยอะค่ะ
คือหนึ่งแจ้งความเท็จต้องการที่จะเอาใบแจ้งความเนี่ย
กลับไปเคลมเรื่องของประกันที่ประเทศต้นทางของเขา
เพราะฉะนั้นรองโจ๊กบอกว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบว่า
แม่มสาวชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยนะคะแจ้งความเท็จ
ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับโลกนะคะ
และที่สำคัญหลังจากนี้ส่วนเรื่องคดีความ
โจ๊กบอกว่านอกจากจะให้ส่งพยานหลักฐาน

กลับมาประเทศไทยรวบรวมเป็นสำนวนคดีแล้ว
จะส่งจะตั้งคณะทำงานไปที่อังกฤษประเทศต้นทาง
เพื่อไปสอบปากคำเหยื่อที่เธออ้างว่าเธอเดินข่มขืนด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะส่วนที่รองโจ๊กบอกว่าอยากจะได้หลักฐานเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีข้อมูลจากแม่ของนักท่องเที่ยวสาว
บอกว่าลูกสาวเธอหลังจากที่กลับจากเดินทางที่ประเทศไทยแล้ว
ไปตรวจร่างกายเหมือนกันที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอังกฤษ
และตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์ช่วยเหลือผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
และก็เอาเสื้อยืดในวันเกิดเหตุที่หญิงสาวคนนี้ใส่
ไปมอบให้กับตำรวจในพื้นที่แล้วด้วย
เพราะฉะนั้นทางการไทยก็เลยเห็นว่าเขามีข้อมูลแบบนี้
ก็เลยอยากจะได้ข้อมูลแบบนี้มั่งเอามาประกอบกันเราจะได้สรุปเรื่องนี้สักที
คือรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์ให้กระจ่าง
ให้ประเทศไทยพ้นมนจริงมณฑินถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยคือมหาศาลแล้วค่ะ ใช่ค่ะ